วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่รัฐบาลเปิดให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปลงทะเบียนฝึกอาชีพนะครับ
แต่ว่าบรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาครับ
กระทรวงการคลังก็เลยสั่งการไปยังเจ้าหน้าที่ที่เป็นหน่วยงานในท้องถิ่น
ให้เร่งทำความเข้าใจกับประชาชนเพิ่มเติม

ทั้งวันสำหรับการเปิดให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐลงทะเบียนฝึกอาชีพในวันแรก
เช่นเดียวกับจังหวัดอื่นๆ ก็มีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้ามาแจ้งความประสงค์ค่อนข้างน้อย
และหลายคนที่เดินทางเข้ามาก็เข้าใจผิด
คิดว่าเป็นการลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยรอบใหม่
นายสมชัยสัจพงศ์ประหลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า
ได้สั่งการให้พาณิชย์จังหวัด สำนักงานพัฒนาชุมชน สำนักงานจัดหางานจังหวัด
ธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรหรือธกส.
ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ให้ข้อมูลกับประชาชน
โดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปี
ลงทะเบียนรับการฝึกอาชีพภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้า
หากเกินช่วงเวลาดังกล่าวก็จะนำทีมหมอประชารัฐสุขใจกว่า เจ็ดพัน คน
เข้าพูดคุยถึงบ้านเพื่อรับฟังปัญหาของผู้มีรายได้น้อย
ผู้ที่มาลงทะเบียนสามารถเลือกได้ว่าอยากทำงานประจำหรืออาชีพส่วนตัว
ซึ่งกระทรวงแรงงานก็ได้เตรียมตำแหน่งงานครอบคลุมทุกวุฒิการศึกษากว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ตำแหน่ง
โดยกรณีอยากประกอบอาชีพส่วนตัวก็สามารถยื่นกู้สินเชื่อในอัตราพิเศษได้
หลังแจ้งความประสงค์ร่วมฝึกอาชีพก็จะเข้าสู่กระบวนการสัมภาษณ์เพื่อวางแผนการพัฒนาคุณภาพชีวิต
คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนเมษายนนี้ เพื่อเข้าสู่กระบวนการฝึกอาชีพต่อไป
สำหรับการเปิดให้ลงทะเบียนพัฒนาคุณภาพชีวิตเป็นหนึ่งในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฟสที่ สอง
โดยเมื่อผู้มีรายได้น้อยเข้ารับการฝึกอาชีพ ก็จะได้รับวงเงินในบัตรเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทหรือ สองร้อย บาท
จนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน